มาไล่เลี่ยงกันหลายประเด็นมาดูประเด็นที่ขึ้นพาดหัวด้านหลังของเราก่อนนะฮะ
โจรบุกเดี่ยวชักปืนขู่จี้ชิงทองได้ทองไปห้าสิบห้าบาททองคำ

เสื้อแดงก็พนักงานแต่น้องเหมือนกำลังตกอกตกใจกันอยู่ จะยังไงดีฉันจะยัง เออเออ
ดีฉันจะช่วยเพื่อนยังไงฉันจะฉันจะกรี๊ดดีไหมฉันจะวิ่งดีไหม นั่นสิ

เข้าใจพนักงานถ้าเกิดว่ากระตกกระตากไปเราไม่รู้ว่าคนร้ายตั้งใจจะยิงหรือเปล่าใช่ไหม
มันก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบคนร้ายกราดยิงเพื่อชิงทองก็มีเหมือนกัน
เหตุการณ์ที่เกิดในห้างครับชื่อว่าคือร้านทองร้านนี้คือร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
แต่ว่าไปตั้งอยู่ในห้างที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย
ก็บันทึกนาทีที่คนร้ายสวมหมวกแก๊ปสีดำนะครับนะฮะ
ชักปืนออกมาคมครูให้พนักงานส่งถาดทองมาส่งทองมาให้นะ
แล้วในร้านก็มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นสี่คนคุณผู้ชม
อีกสองคนอยู่ที่เคาน์เตอร์ออกไม่ได้สิครับนะฮะสุดท้ายก็ต้องจำใจนะฮะให้เขาเนี่ยเอาทองไปก็นั่ง
ปิดหูอยู่ตรงมุมนั้นสองคน เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงนะหลบก่อนด้วยความกลัว
ปล่อยให้คนร้ายหยิบทองไปแล้วก็ภาพเนี่ยกล้องวงจรปิดก็จับได้ทุกอย่าง
ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อที่เป็นเสื้อวอร์มนะข้างหลังก็มียี่ห้อเนี่ยคุณผู้ชมต้องขอ
ทีนี้คือคลิปนี้นะฮะเราจะเห็นว่ามีพนักงานเนี่ย
ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามสองคนที่มุดออกไปได้
แล้วหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายเหตุการณ์ไว้เหมือนกัน

เขาซ่อนอยู่แล้วก็เอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
อันนี้ถือว่าเป็นไหวพลิบของพนักงานคนนี้เพราะว่า
เธอไม่กล้าส่งเสียงร้อง เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเธอร้องใช่ไหม ค่ะ
ไหมแล้วคนร้ายรู้ว่าถ่ายคลิปแล้วเขาหันปืนมาแล้ว
สวยนะก็เลยแบบแอบถ่ายไว้ก่อนเงียบไว้เงียบไว้
คนร้ายใช้เวลาในการก่อเหตุเนี่ยนาทีครึ่งนาทีครึ่งนะ
ในห้างนะฮะเสร็จปุ๊บพอได้ทองคนร้ายวิ่งออกไปที่ลาน
จอดรถนอกห้างนะฮะแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมช่วย
เก็บภาพอีกนี่ภาพนี้ อันนี้ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้ว
เขาก็แบบว่าช่วยกันถ่ายคลิปเอาไว้ นะฮะนี่นี่คนร้ายเห็น ค่ะ
วิ่งออกไปแล้วห้างยังไม่ได้ปิดอะมันมันยัง
ว่างอยู่แบบเนี้ยแค่บรรยากาศฝนตกนิดหน่อยเนี่ยนะฮะ
คือสักพักหนึ่งคนร้ายกระโดดขึ้นรถนะฮะต้องขออนุญาต
สีดำเนี่ยนะฮะแล้วก็หลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายบ่าย
ของเมื่อวานย้ำว่าห้างยังไม่ได้ปิดนะช่วงบ่ายเองนะฮะ
พนักงานในร้านบอกข้อมูลแบบนี้ว่าพอคนร้ายมาถึง
สิ่งที่คนร้ายพูดประโยคที่พูดคือหยิบทองมาให้หน่อย
เอาเส้นใหญ่นะ เธอก็กลัวคือมือสั่นหยิบแต่เส้นเล็กไป
คนร้ายบอกไม่เอาเอาเส้นใหญ่คนร้ายก็เลยแบบว่าปีนข้าม
เตอร์ไปไงแล้วก็ได้ทองไปทั้งหมดรวมแล้วห้าสิบห้าบาท
ทองคำนะฮะเยอะมากนะคุณผู้ชมลองคูณเข้าไปดู
กว่าบาททีนี้ตำรวจภูทรภาคสี่แล้วก็ตำรวจภูทร
จังหวัดเลยเร่งแกะลอยอยู่นะฮะพยานเห็นแล้วว่าคนร้ายใช้รถ
คันนั้นเนี่ยหลบหนีไปแล้วที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม น่าจะ
เคยก่อเหตุมาก่อนน่าจะเคยมีประวัติเรื่องของการก่อเหตุ
แบบนี้มาก่อนตำรวจน่าจะรู้ตัวคร่าวแล้วล่ะ นะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวจะเร่งล่าตัวต่อไปแต่อย่างที่เราเกริ่นไปเราไม่เคย
เห็นใครที่ไปจี้ชิงทองแล้วได้ใช้ทองได้ใช้เงินก้อน
นั้นสักราย โดนจับหมด แป๊บเดียว ไม่รอด เชื่อไหมแป๊บเดียว
จริงเพราะว่าเดี๋ยวไล่ตามภาพกล้องวงจรปิดคุ้นรถ
แล้วก็รูปภัณฑ์สันธารขนาดนี้เนอะ เห็นทะเบียนเห็นสีเห็น
หมดแหละ แล้วใครเห็นเนี่ยหยิบกล้องถ่ายได้หมดเลยนะ
หลายมุม หลายมุม เดี๋ยวตามกันต่อครับ หลายมุมเลย ค่ะ